แม่บ้านที่ไปทำความสะอาดห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน

ปรากฏว่าพอเข้าไปไปเปิดห้องน้ำหญิงดู
เฮ้ย ในชะโครกมีศพเด็กทารก อะไร
เนี่ยคุณผู้ชม เฮ้ยนี่นี่ตัวใหญ่เลยโอ๊ยเป็นตัวเป็นเป็นเป็นตัวเป็นตนแล้วอะ
สภาพสมบูรณ์แล้วที่เห็นข้างมีรกมีสายสดือติดอยู่
อะค่ะโอ้โห แล้วเห็นสภาพแบบนี้น่าจะเอามาทิ้งในชักโครก
แล้วกดไม่ลงหรือยังไงไม่รู้นะ

พื้นที่ที่ตำบลพะเนียดอำเภอโคกสำโรง
ของจังหวัดลบบุรีช่วงเช้าเมื่อวานค่ะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบเจอเป็นศพทารกนั่นนะคะ
หญิงสภาพครบสมบูรณ์แล้วอยู่ในชักโครก
ลักษณะเหมือนกับจะเอาศพทิ้งลงโถส้วมแต่ว่ายัดไม่ลง
แล้วดูสิโอ้โหมีรกมีสายสดืออยู่ด้วยนะคะ
แม่บ้านประจำปั๊มน้ำมันเนี่ยคือพี่สมใจดำขำเล่าให้ฟังบอกว่า
จี้เขาเริ่มทำความสะอาดตั้งแต่ด้านนอกปั๊ม
จนมาถึงห้องน้ำห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนี่แหละค่ะ
ทีนี้ตอนที่เข้ามาถึงห้องน้ำหญิงห้องที่สองเปิดประตูเข้าไป
ตกใจมากเลยนะเจอเป็นส่วนหัวของทารกเนี่ย
ติดคาอยู่ที่ชะโครก
เห็นภาพช็อตนั้นวิ่งไปบอกเสมียนก่อนเลย
บอกว่ารีบไปบอกเจ้าหน้าที่ทีมเหมือนกับมีศพเด็กน่ะ
อยู่ในชักโครกแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อย
ตำรวจเดี๋ยวจะต้องรวบรวมหลักฐาน
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือปั๊มน้ำมันกล้องวงจรปิดมีแน่
เปรียบเทียบกับแม่ของเด็กต่อไป
จะต้องตามตัวแม่ของเด็กมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วด้วยนะคะ